ท่านผู้ชมครับไปดูกรณีที่เกิดขึ้นกับหนุ่มคนหนึ่งนะฮะ
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนระยองนะ
ทีนี้เขาหายจากบ้านไปสี่วันนะครับ
แล้วมีคนไปพบเป็นศพอยู่ที่จันทบุรีนะครับ
ก็เป็นศพลอยน้ำอยู่ในหนองน้ำตะพองนะฮะที่จันทบุรี
ถูกมัดเท้าด้วยนะฮะถูกมัดที่ข้อเท้าอยู่นะครับ
ตำรวจก็กำลังเร่งสืบสวนอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็เมื่อวันศุกร์ที่สิบแปดนะฮะตอนค่ำเนี่ยฮะ
ตำรวจสพมะขามที่จันทบุรีนะครับไปกับกู้ภัยนะฮะ
ไปตรวจสอบกรณีของการพบศพลอยน้ำนะครับ
ก็นำร่างขึ้นมาแล้วก็ตรวจสอบแล้ว
ทำให้ทราบว่าชื่อว่านายกริจชัยสายบัว
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดระยอง
สภาพศพก็คือลอยคว่ำหน้าอยู่สวมเสื้อยืดสีเหลืองกางเกงขาสั้น
ข้อมือซ้ายสวมสร้อยข้อมือทองคำหนักสามบาทนะฮะ
ข้อเท้าถูกมัดด้วยเชือกผูกกางเกง
สภาพศพขึ้นอืดลอยอยู่ในหนองน้ำตะพองอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ
มีชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านหาปลานะฮะเขาไปพบศพ
นี่คือภาพของผู้ตายนะฮะแต่ว่าเป็นภาพที่ทางญาติเขาบอกว่าก็ถ่ายไว้นานแล้วนะครับ
แต่นี่แหละก็รูปภัณฑ์สันธารก็ลักษณะแบบนี้
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ก็ไปสอบถามข้อมูลด้วยจนทราบจากชุดกู้ภัยที่ลงไปนำศพขึ้นมาจากหนองน้ำนะครับ
บอกว่าหลังจากที่นายกริจชัยหายตัวออกไปจากบ้านก่อนหน้าวันที่เจอศพหนึ่งวัน
มีคนไปแจ้งเรื่องคนหายเอาไว้ผ่านทางเครือข่ายของกู้ภัย
กู้ภัยชุดนี้ก็ให้ข้อมูลกับคุณระวีการนะครับบอกว่าก่อนอ่า
พอมีการแจ้งข้อมูลคนหายแล้วเนี่ยก็มีการแชทไลน์กันนะส่งต่อข้อมูลกันนะครับ
แชทไลน์เนี่ยระบุข้อความเอาไว้ บอกว่าแจ้งบุคคลศูนย์หายชื่อโอหายไปจาก
หมู่บ้านหลังเคอรี่ตั้งแต่ห้าโมงเย็นโดยประมาณของวันอังคารที่สิบห้ามกราคม
ออกจากบ้านโดยรถจักรยานยนต์ฟีโนสีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงเจเจผู้ใดพบเห็นแจ้งด่วน
ก็หลังจากนั้นกู้ภัยชุดนี้ก็ไปเจอศพนะ
ก็สังเกตว่าศพของชายที่พบเนี่ยสวมเสื้อผ้าตรงกับที่มีคนแจ้งคนหายเอาไว้
ตรงนี้ฮะหนองน้ำตรงนี้ตอนที่เจอในกลางคืนแต่กลางวันจะลักษณะแบบนี้นะครับ
ผู้ที่แจ้งคนหายเอาไว้นะครับแล้วทางกู้ภัยเขาโทรไปก็คือนางสาว
ว่าเป็นแฟนของนายกริจชัยผู้ตาย นี่ฮะ แล้วก็ให้การกับตำรวจว่าแฟนนุ่มขี่รถจักรยาน
ยนต์ออกมาจากบ้านพักในหมู่บ้านหอมสวัสดิ์ตะบนมะขาม เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาวันอังคารที่ สิบห้ามกราคม
เพื่อจะเอาขยะไปทิ้ง แล้วก็จะไปร้านสะดวกซื้อ บอกแฟนไว้ว่าอย่างนี้แล้วก็หายตัวไปเลย
ตัวเองกับญาติก็ช่วยกันออกตามหาแต่ไม่พบ มารู้ข่าวอีกทีก็คือเมื่อคืนวันศุกร์
มีคนโทรมาแจ้งว่าพบศพเสียชีวิตอยู่ในหนองน้ำ ซึ่งคือนายกริชชัยที่ประกาศตามหากันอยู่
จนถึงตอนนี้เธอบอกว่าเธอยังไม่รู้สาเหตุการเสียชีวิตของแฟนนุ่มเพราะว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
แล้วปัจจุบันทำอาชีพกันก็คืออาชีพ เช่าเหมาทำสวนผลไม้ทำอาชีพนี้เพียงอย่างเดียว
ทีนี้จากการสอบปากคำบุคคลใกล้ชิดนะฮะโดยเฉพาะแฟนสาวของผู้ตายเนี่ย

นายกริจชัยผู้ตายมีอาชีพเช่าเหมาทำสวนผลไม้อยู่ในอำเภอมะขามที่จันทบุรี
จากการลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าผู้ตาย
ไม่มีการเช่าเหมาทำสวนอย่างที่แฟนสาวบอกเลยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามติดต่อสอบถามไปยังนางสาวฤทัยรัฐ
ที่บอกว่าเป็นแฟนสาวของผู้ตายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่เธอบอกว่าเธอไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์อะไร
บอกแค่ว่าต้องเดินทางไปรับศพแฟนนุ่มนะ
และตอนนี้ก็คงจะยังไม่ได้จัดงานศพอะไร

ไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไปเจอชาวบ้านในระแวกนี้
ที่พาทีมข่าวไปดูจุดพบศพ ไปเจอคนหาปลาที่เป็นคนแรกที่พบศพ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ เขาเล่าว่าทันทีที่เขาเห็นสิ่งแปลกปลอม
ลอยมาติดกับผักตบชาวาเนี่ยนะตอนนั้นไม่คิดถึงอย่างอื่นเลย
คิดเลยว่าศพคนแน่นอน
ชำเรืองไปเห็นว่ามันเป็นศพแน่เป็นคนแน่เพราะ
แบบเคยเห็นบ่อยแล้วอะคือแบบคนตายมันผมก็เคยไปดูเคยอะไรบ่อยแล้ว
ก็คือมองไปก็รู้เลยว่าเป็นศพอะครับเป็นคนแน่แน่เป็นคนแน่
ผมก็เลยรีบพายเรือกลับ มาแจ้งเจ้าหน้าที่ความหน้าขาเหยียดไปข้างหลัง
เหยียดตรง เห็นเลยว่าเป็นขาเหยียดตรงแต่คว่ำหน้าแต่แล้ว
อืดแล้วครับลอย แขนไม่เห็นครับคือคว่ำหน้าเห็นแต่ช่วง อืมแล้วแขน
ช่วงขากับข้างหลังแล้วก็กางเกง เสื้อสีเหลืองครับ ใส่เสื้อสีอะไร
กางเกงลาย เรามาเจอด้วยตัวเราเองเราก็ต้องหยุดพักไปก่อนระยะหนึ่ง
ก็กลัวเหมือนกันพี่ใช่เพราะไม่รู้ว่าไม่รู้สาเหตุการตายของเขา
ว่าเป็นอะไรตายครับ คนหาปลาคนนี้เขาก็บอกว่าที่ผ่านมา
ไม่เคยมีศพลอยมาในพื้นที่นี้มาก่อนนะครับเคยมีแต่คนหาปลาด้วยกันนี่แหละ
เป็นลมหน้ามืดจมน้ำเสียชีวิตอ่าอย่างนี้มีนะนี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็รู้สึกเริ่มหวาดกลัวอันตรายกันเหมือนกัน
อืมถามว่าอ้าวแล้วจะกลัวทำไมกลัวอะไรนะครับ
คือเขาบอกว่ากลัวว่าจะมีคนร้ายอยู่ในพื้นที่
เพราะลักษณะของศพเนี่ยน่าจะโดนฆ่าแล้วก็นำมาทิ้งในหนองน้ำที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือหนองน้ำตะพองเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูลักษณะทางกายภาพเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมของหนองน้ำเนี่ยเป็นหนองน้ำตามธรรมชาตินะคะ
ที่รับน้ำมาจากคลองสายเล็กที่อยู่บริเวณรอบหนองน้ำ
มีหลายเส้นทางค่ะที่รถสามารถเข้าไปถึงหนองน้ำได้
หลายคนในพื้นที่ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการตั้งใจนำศพมาโยนทิ้ง
มากกว่าการที่ศพจะลอยน้ำมาจากที่อื่น
เพราะว่าคลองรอบพื้นที่ส่วนใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
ผักตบชาวาเต็มเลยนะคะ ลักษณะของน้ำก็ไม่ได้ไหลเชี่ยวกรากก็จะไหลนิ่ง
ประมาณนี้ค่ะมันเป็นไปได้ยากมากที่ศพเนี่ยจะลอยน้ำมาจากที่อื่น
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะหลังจากที่พันตำรวจเอกเชษฐากิจชวัน
ผู้กำกับสพมะขามเนี่ยนะคะได้ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่บริเวณรอบ หนองน้ำตะพองเพื่อตรวจสอบแล้วก็เก็บรวบรวม
เรื่องของพยานหลักฐานต่างล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ไปพบรถจักรยานยนต์
ของผู้ตายก็คือนายกริจชัยโดยพบว่าจอดอยู่ที่บริเวณท่าตกปลา
ฝั่งถนนสายในโรงเรียนมะขามสันเสริญเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปเก็บเรื่องของ
ลายนิ้วมือแฝงต่างๆไว้เป็นหลักฐาน ส่วนแนวทางการสืบสวนเชิงลึก
มีข้อมูลที่น่าสนใจออกมาพอไปสืบค้นประวัติของผู้ตายนายกฤษชัยเนี่ยนะคะ
คือมันไม่ตรงกับที่ภรรยาแฟนเขาให้การไว้กับตำรวจที่บอกว่า
ทำอาชีพเช่าเหมาทำสวนผลไม้ต่างในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
จริงแล้วตำรวจบอกว่านายกริจชัยไม่มีประวัติการทำงาน
หรือประกอบอาชีพเหมือนบุคคลทั่วไปอืม
พอประสานขอข้อมูลสืบสวนของสภ.ท้องที่จุดเกิดเหตุก็คือระยองเนี่ยนะคะ พบว่าผู้ตายมีประวัติพัวพันกับธุรกิจสีเทานอกกฎหมาย
เป็นลูกน้องมือขวาให้กับขาใหญ่ในพื้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ทางทีมสืบสวนเขาก็เลยมุ่งเป้า ว่า
เหตุการณ์นี้น่าจะโดนฆาตกรรมแล้วนำศพมาทิ้งในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรี
สาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของการหักหลังของการทำธุรกิจที่มีกันอยู่นะคะ
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะลวงให้นายกริจชัยผู้ตายเนี่ยมาเจรจาตกลงธุรกิจแต่ไม่สำเร็จ
ก่อนที่จะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจากนั้นก็ใช้เชือกผูกเอวกางเกงของผู้ตายนั่นแหละค่ะ
เท้าสองข้างติดกันแล้วโยนศพทิ้งไว้ในบึงน้ำเพื่ออำพรางคดี
ส่วนรายละเอียดศพที่ระบุว่าที่บริเวณศีรษะมีร่องรอยบาดแผลคล้ายถูกทุบตีด้วยของแข็งนั้นนะคะ
คือตำรวจบอกว่าอันนี้เนี่ยยังยืนยันไม่ได้ยังไม่ยืนยันนะคะ
ต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพอีกครั้ง เบื้องต้นทีมสืบสวนชุดคลี่คลายคดีตอนนี้บอกว่าอยู่ระหว่างรอผลการชนะสูตรบาดแผล
สาเหตุการเสียชีวิตจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาประกอบกับพยานหลักฐานในการสืบสวนหาเบาะแสคนร้ายเพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืมอ่าก็ถือว่าโหดเยี่ยมนะคดีนี้